ไปที่เมืองกาลครับกาญจนบุรีมือปืนเนี่ยนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขวางหน้ารถกระบะแล้วก็ไล่ยิงนะครับ
ชายหนุ่มชาวเพชรชบูรณ์นะฮะอยู่ที่กลางสี่แยกแค้น
เพราะว่าพอเหยื่อล้มลงเนี่ยยังตามไปเจาะยิงซ้ำ
ยิงจนหมดแม็กซ์อะ ค่ะ คุณผู้ชมฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยู่บริเวณนี้แล้วโอ้โหยิงหมดแม็กซ์จริง ประมาณแปดโมงเช้าครับ
ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีนะครับเข้า รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายใช้ปืน
ไล่ยิงคู่กรณีจนเสียชีวิตที่ลานจอดรถวังสารพีพลาซ่านะฮะ
วังสารพีพาซ่าตะบนปากแพรกนะครับ
อำเภอเมืองกาญจนบุรีจึงรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ไปพบศพนะฮะนายอำพลยุ้งทองอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวเพชรบูรณ์นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ที่ลานจอดรถนะครับ สภาพศพนะฮะถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สิบเอ็ดปลอกด้วย
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับขณะเดียวกันพบผู้หญิง
นอนเป็นลมอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุหนึ่งคนทราบชื่อคือนางรจนาชีวีอายุห้าสิบปี
เธอกับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วก็กำลังจะไปฉีดวัคซีนเข็มสอง
ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนา
ผู้ตายเนี่ยมีอาชีพทำนานะอยู่ที่เพชรบูรณ์นะฮะ
แต่ยังเล่าไม่ทันจบเลยเล่าได้ครึ่งเดียว
รจนาเป็นลมพับไปอีกตำรวจจึงพาไปที่ห้องสืบสวนของสพเมืองกาญจนบุรี
ให้พักผ่อนก่อนตั้งสติก่อนเดี๋ยวจะสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นพ่อค้าขายพวงมาลัยอยู่สี่แยก
ไฟแดงวังสารพีเล่าบอกว่าตอนที่เดินขายพวงมาลัยอยู่
เห็นคนก่อเหตุนะเป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างสูง
แต่เห็นใบหน้าไม่ชัดเนื่องจากสวมหมวกกันน็อก
จากนั้นก็ลงจากรถพยายามจะดึงประตูเปิดฝั่งคนขับ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงนะฮะทะเลาะกับผู้หญิงคนขับ
สักพักหนึ่งผู้ตายเปิดประตูฝั่งซ้ายมา
แล้วก็วิ่งลงจากรถพอผู้ก่อเหตุเห็นใช่ไหม
ก็ขี่รถย้อนสอนไล่ตามไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ใช้ปืนยิงผู้ตายจนเสียชีวิต
แล้วก็ขี่รถหนีไปทางตัวเมืองกาญฮะ ตอนตอนยิงยิงไหน คนยิงอยู่ไหน แล้วก็วิ่งอ้อมตามยิงมา ครับประชันเลย วิ่งอ้อมตามมายิงใกล้ๆเลย เข้าเข้าหมด ตรงนี้ข้างบนนี่คือซ้ำแล้วอะ

น่าจะมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน

รจนาเนี่ยหนีออกจากบ้านมาประมาณเดือนกว่าแล้ว
แล้ววันนี้เป็นวันที่นางรจนาเนี่ย
มีนัดฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
เชื่อว่าคนร้ายทราบชื่อคือ
นายสิทธิชัยมั่นคงหรือแม็กซ์
แม็กซ์เนี่ยซึ่งเป็นลูกชายของนางรจนา
รู้ว่าแม่จะมาฉีดวัคซีนก็เลยมาดักรอ
พอเห็นแม่กลับมากับผู้ตายก็เลยไม่พอใจครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแล้วมาจอดขวาง
แล้วลงมาพูดคุยกับแม่จนเกิดการทะเลาะถกเถียงกัน
ผู้ตายที่นั่งมาด้วยก็เปิดประตูรถ

ไปที่ลานจอดรถวังสารพีพลาซ่าเนี่ย
หลบอยู่ข้างรถเก๋งแต่แม็กซ์มาทัน
แม็กซ์มาทันชักปืนออกมาเป็นปืนพกสั้น

ยิงจนผู้ตายล้มลงแล้วในแม็กซ์ก็จ่อยิงซ้ำ

ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีนะครับ
จะรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดกาญจนบุรีออกหมายจับ
คาดว่าจะจับตัวแม็กซ์ได้เร็วนี้ครับ